มาต่อกันที่เรื่องของอดีตนักแสดงที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้ว่าไปพบเป็นคนเร่ร่อน
เดินอยู่ข้างทางขอเงินชาวบ้านขอข้าวชาวบ้านกินแล้วก็ไปอาศัยอยู่ในเพลิงเก็บของเก่ากับแม่คือคุณตายมนัสนัน
ล่าสุดคุณตายมนัสนันเนี่ยหลังจากที่ไปรักษาแล้วก็บำบัดเนี่ยแต่พบว่าก็ไปเสียชีวิตที่บ้านของเพื่อนบ้านแห่งหนึ่ง
ลักษณะคือมีอาการชักเกร็งคุณผู้ชมแล้วก็เสียชีวิตแล้วในบ้านนี้เขามีคลิปมีภาพเป็นกล้องวงจรปิดด้วยไปดูคลิปเลยครับ
ด้วย ถึงนาง อืม ฮะ พูดดังๆไง ถึงนาง เดี๋ยวยัง
ก็เป็นคลิปที่เพื่อนบ้านเขาถ่ายเอาไว้ล่ะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเขาพยายามจะนวดให้อ่ะนะเพราะมีอาการชักเกร็งนะฮะคือคุณมณัสนันคุณผู้ชมจำได้เนอะคุณตายนะอดีตนางแบบนักแสดงเคยเล่นละครเล่นภาพยนตร์เล่นเอ็มวีอะไรก็ตามทีนะฮะสมัยก่อนก็ดังเหมือนกันนะฮะเขาอยู่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านก่อนที่จะเป็น
ก็พากันไปอาบน้ำแล้วกลับไปนอนพักนี่เปลี่ยนชุดแล้วก็กลับมานอนพักที่เดิมนะแล้วหลังจากคลิปภาพที่เห็นเนี่ยตายเองก็มีการชักเกร็ง
พ่อเลี้ยงของตายชื่อว่าทวีศักดิติการอายุห้าสิบสามปี
บอกว่าตนเองเนี่ยเจอตายครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
หลังจากที่ตายออกมาจากสถานบำบัดและรักษาอาการป่วยอยู่
ซึ่งตายในสภาพเนื้อตัวสั่นน้ำลายไหลตลอดเวลานะครับ
จนกระทั่งเพื่อนของตัวเองซึ่งเป็นลูกศิษย์ของวัดแห่งหนึ่งเห็นอาการ
ก็เลยทักว่าเอ๊ลักษณะตายเหมือนโดนของโดนคุณสัยอะไรบางอย่าง
ก็เลยเอาน้ำมนต์จากวัดไปให้ดื่มอาการก็ดีขึ้น
แต่เขายังขอเหล้าดื่มจากพ่อเลี้ยงเขาอยู่นะฮะ
แต่พ่อเลี้ยงก็ไม่ให้ดื่มคือตายมีอาการติดเหล้านะ

คือพอไม่ให้ดื่มทำให้ตาดไม่พอใจก็เลยหนีออกมา
หนีออกไปอยู่กับนายจันทร์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่เราเห็นในคลิปนี่แหละนะฮะ
ก่อนที่จะเสียชีวิตนะหนีออกมาจากบ้านของพ่อเขานะครับ
ไปฟังเสียงของทางด้านของพ่อเลี้ยงคุณต่ายนะฮะ แล้วเราเชื่อเรื่องของของ ก็มีส่วนแต่ว่าแต่เราไม่เห็นจริงๆไง